หลายคนใจบอกได้แม้ขอบตาจะไม่ไหวแล้วนะคะ
สำหรับการติดตามข่าวคดีของคุณตังโมนิดาที่พลัดตกเรือเสียชีวิต
ถ้าเอาความคืบหน้าเนี่ยวันนี้ตำรวจออกมาแถลงด้วย
คนก็ตั้งหน้าตั้งตาเฝ้ารอเลย
บอกว่าสอบปากคำพยานไปแล้วเนี่ยหกสิบห้าปาก
สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อมูลสำคัญที่วันนี้
ที่ทุกคนได้จากการแถลงของตำรวจก็คือ
สอบปากคำคนบนเรือแล้วมีคนโกหกค่ะ

เหตุการณ์แตงโมนิดาดาราสาวชื่อดังตกเรือสปีดโบ๊ทในแม่น้ำเจ้าพระยา
ผ่านไป สิบเอ็ด วัน ตำรวจตั้งโต๊ะแถลงความคืบหน้าคดี
สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องไปแล้ว หกสิบห้า ปาก
ประจักษ์พยานพยานบุคคลพยานแวดล้อม
รวมทั้งการเรียกสอบปากคำนายสันทนาประยูรรัฐอดีตตำรวจสันติบาล
หลังระบุว่ามีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อคดี
และยังรอผลการตรวจเนื้อเยื่อจากบาดแผลที่ขาของแตงโม
ซึ่งส่งตรวจองค์กรที่สองนอกเหนือจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ขณะที่การเข้าตรวจค้นบ้านของนายจ๊อปนิทัศน์กิรติสุธิสาธร
หนึ่งในคนบนเรือและการสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อตรวจสอบประเด็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ดื่มบนเรือ
มีชนิดใดบ้าง ปริมาณเท่าไหร่
เพื่อนำมาวิเคราะห์พฤติกรรมของแต่ละคน
โดยพยานทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือเมื่อแยกกันสอบปากคำ
มีคนที่พูดไม่ตรงกันตำรวจมีแนวโน้ม
ที่จะแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาทกับคนบนเรือเพิ่ม
แต่ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่รวบรวมได้ว่าเพียงพอหรือไม่ ผมเชื่อที่บอกโดยพื้นฐานถ้าคนพูดไม่
จริงเนี่ยยังไงก็ก็หลุด

ในชั้นศาลหลักฐานทางตัวเลขทางเทคนิคทางโทรศัพท์ทางกล้องทางพยานบุคคลเนี่ย คนแยกสอบกันเมื่อไหร่นะยังไงก็พูดกันไม่ตรงกันผมยืนยันเลย

เราจะได้มัดมัดมือเขาเพราะว่า

เปิดโรงแรมริมแม่น้ำเจ้าพระยารออยู่
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
โดยตำรวจมีพยานหลักฐานทางเทคนิคว่า
ห้าคนบนเรือมีการติดต่อสื่อสารกับใครบ้าง
พบเพียงการแจ้งเรื่องแตงโมตกน้ำ
โดยไม่มีการพูดคุยในทิศทางของการรับงาน
จากหลักฐานพยานบุคคลและที่เราสอบในเบื้องต้นคร่าวๆนะฮะ
มันไม่มีลักษณะที่จะชี้นำไปว่า
มันเป็นการทุล่าจัดหา มันเป็นการล่อลวงพราง มันเป็นการมอมยา มันเป็นการค้าประเวณีที่จะส่งน้องไปอยู่ในจุดนั้นเนี่ย หลักฐานณวันนี้นะครับเบื้อง
ต้นไม่มี ตำรวจจะตรวจสอบบุคคลที่เกี่ยวข้อง

จะเรียกทุกคนมาติดต่อพยานบนเรือ

แม้จะมีการลบข้อมูลก็สามารถกู้กลับคืนมาได้
สวัสดีครับ